รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ
จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์หนึ่งชั่วโมงความเชื่อนะครับในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะถ้าเราดูทีวีกันมาตั้งแต่สมัยคุณหนุ่มกับมดดำ
เราจะเห็นเขาอยู่ในจอทีวีกันมาตลอดเลยอะ
แล้วก็แบบว่าเป็นรายการที่แบบว่า รู้สึกว่า
เฮ้ยชาวบ้านเชื่อชาวบ้านต้องดู
ทุกคนที่คนดูทีวีจะต้องดูเขา

เป็นใครไปไม่ได้นอกจากกับคุณคำรณหว่างหวังศรีฮะ
ครั้งหนึ่งผู้ชายคนนี้เรียกได้ว่า
เห็นพญานาคจะจะ

แต่เพียงแค่ว่าเขาเปลี่ยนมาเชื่อว่า

จากชีวิตที่กำลังรุ่มดอน

มีอะไรแปลกเกิดขึ้นในชีวิตของเขามากมายฮะ

เอาละครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยเขาเลยนะครับ
คุณคำรณหว่างหวังศรีครับ

ยินคำนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยอะฮะ ต้องเรียกได้ว่าใครต้องรู้จักเป็นสุดยอดนักสื่อสารมวลชนอันดับต้นๆและยาวนานเหลือเกิน

จะได้เห็นทางพี่คำลนเนี่ยในมุมของข่าวชาวบ้านนะครับ

ตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยมีน้ำตานะครับ
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าร้องไห้จนคนที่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

ลงมาเนี่ยหาครอบครัวที่ยากจนเราจะได้รู้ว่าเออความยากจนเป็นยังไง
แล้วผมก็จุติลงมาในครอบครัวยากจน ก็ไม่รู้กระทั่งวันเกิด
และครอบครัวผมก็ ตุ้งตังก็ไม่มีนะ นาล่มไม่มีนู่นก็ไปทำไร่ที่ชลบุรี
แม้กระทั่งผมจะเรียนหนังสือไม่มีตังค์เลย เขาเห็นว่าผมเรียนดีในช่วงเด็ก แต่มีคนอุปถัมภ์
ครูมาบอกพ่อผมว่าส่งเขาเถอะ พี่น้องห้าคนไม่ได้เรียนหนังสือเลย
มีผมคนกลางได้เรียนคนเดียวแต่พวกนั้นเรียนพวกปสี่ ปหก ปเจ็ด
แต่เห็นว่าครูมาบอกพ่อผมว่าเออเขาเรียนดีนะส่งเขา
พ่อก็ส่ง นี่ส่งแล้วพ่อกลัวว่าที่ส่งไม่ไม่จบใช่ไหม ก็ไปบอกน้า อืม อืม
น้าถ้าถ้าพ่อส่งไม่จบให้น้าช่วยหน่อย น้าก็รับปาก นะครับ อ่า อืม
ในช่วงนั้นที่ผมสอบติดมหาวิทยาลัยแล้วอะ เรียนรอดอผมไม่ตัดผม โกนมันเลย ฮะฮะ
ที่ไม่ต้องเสียเงิน ใช่พ่อเคยถามนะครับว่าในพี่น้องห้าคนเนี่ย ครับ
อยู่กันนอกชานบ้านกลางคืนเมื่อก่อนเราใช้ตะเกียงชีวิตผมสิบสองปีดูหนังสือ
ตะเกียงรั้วนะ ไม่มี ไฟฟ้าใช้ แต่ว่าเรามีพระจันทร์ เรามีอากาศที่บริสุทธิ์ ไม่มีไฟฟ้าใช้
ไม่มีใครรู้ว่าอะไรคือสนุก พ่อบอกว่าหัวเราะเสียลูก อืม
มันคือความสุข ใช่ เอาหัวเราะสิครับ
สนุกไหมฮะ คุณคำรณเข้าสู่วงการทีวีได้ยังไงอะฮะ อืม ผมโชคดีที่ว่าได้ครูดีตอนที่เรียนประถมปลายนะฮะ
ครูท่านให้เขียนเนี่ยสมุดบันทึกเนี่ยผมไปซื้อสมุดบันทึกมาเล่มหนึ่ง
ขาวดำนะฮะแต่ผมเห็นพระธาตุดอยสุเทพเอ่ออะไรนะไอ้ที่ทะเลสาบน้อย
พัทธลุงพระบาทตากผ้าพวกนี้ผมเห็นหมดเลย
แล้วผมก็บอกว่าเอ๊ะทำไงผมจะไปตรงนี้ได้
ผมจะไปตรงนั้นได้ตรงนี้ได้อยากไปอะ
ทั้งไม่ไม่รู้จะไปยังไงแต่ว่าตั้งใจไว้แล้ว
ก็เลือกมองไงตอนจะสอบเข้ามหาลัย
จะเรียนวิชาชีพอะไรเนาะที่มันจะไปอย่างนี้ได้
ก็บอกว่าน่าจะเป็นนักข่าวมันไปได้
ผมตั้งใจไว้อย่างนี้นะฮะและไม่ทำงานติดติดโต๊ะติดอะไรเงี้ย
ก็พ่ออยากให้เป็นนักกฎหมายเป็นครูเป็นนายอำเภออะไรพวกนั้นนะนะ
แต่ว่าสอบไม่ติดไปสอบติดเอาสิ่งที่เราจะชอบ
คือสื่อมวลชนสื่อสารมวลชนแล้วก็เลยได้ เรียนในวิชาที่เราชอบ
คือ หนังสือพิมพ์ ภาควิชาการสื่อสารมวลชน ก็
ก็เป็นนักข่าวอยู่กลับมาทำงานที่กรุงเทพนะครับประมาณสัก สามสี่ ปี
เพราะเอิญผมโชคดีที่ได้มีโอกาสเดินทางบ่อย
ไปพบพี่น้องประชาชนแบบทั่วทุกถิ่นแล้วมองว่ามีแต่คนยากไร้อะ

ผมเลยคิดว่าทำไมข่าวไม่ต้องเอาจากนายกออกมา
ดารานักร้องคนมีโอกาสมาทุ่มให้ชาวบ้านดู
ทำไมไม่เอาเรื่องชาวบ้านทุ่งให้เขาดูอะ พอผมทำอย่างเงี้ย มันโดนไงฮะ
คนส่วนยอดมีประมาณสักอ่าผมให้เต็มที่สิบล้านแต่ไอ้ฐานรากเนี่ย สามสิบสี่สิบล้าน
ก็โดนเนี่ยโดนคนส่วนใหญ่นั่นน่ะเหมือนจุดไฟให้ผมอะปึ๊บขึ้นไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ

กลายเป็นตอนนั้นคุณคำรณเนี่ยถือว่าเป็นนักข่าวที่ดังแล้วก็ประชาชนเนี่ยแตะต้องได้
ตอนนั้นวงการทีวีทีวียังแพงอยู่เลย

ใช่ขึ้นเวทีแล้วก็เขียนหนังสือสองสองเล่มด้วยกันนะฮะ
แล้วก็ช่วงที่มีชื่อเสียงอะผมบอกงี้นะครับว่า
ผมต้องปั่นต้นฉบับวันละ วันละเรื่องหนึ่งสัปดาห์ในปั่นเจ็ดต้นฉบับ
แล้วก็เครียดมากช่วงที่เรามีชื่อเสียง
แต่ว่าเงินทองเนี่ยช่วงนั้นโอ้โห สะพัด
เห็นบอกว่าช่วงชีวิตตอนนั้นเนี่ยอยากได้อะไรคือแค่ชี้นิ้วเลย
ใช่ ก็ได้ฮะ รายได้เดือนหนึ่งเป็นล้าน
แต่ชีวิตเนี่ยจะต้องพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ

แทบจะไม่เหลือเงินสักบาทด้วยซ้ำไป
ก็ถูกต้องผมต้องบอกงี้ครับว่า
ตอนนี้ผมเอาเงินในอนาคตมาใช้
ในปัจจุบัน เงินอนาคตก็คือเงินออม
ซึ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นต้องใช้เงินออมใช่ไหมครับ อืม
วันนี้เราไปเอาเงินอนาคตเงินออมของเราเนี่ย

บางทีก่อนที่เงินจะออกเนี่ยผมต้องไป
ไปยืมเพื่อนมาไปยืมเพื่อนมาแล้วพอ
พอเงินที่เราทำอยู่เนี่ยมันออกมาก็เอาไปใช้เขา
วนอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็รู้แล้วว่า

แต่ผมไปมองข้างหลังแล้วเนี่ยมันเหว
เมื่อก่อนผมหัวเราะเนี่ยหัวเราะได้เต็มที่
แต่วันนี้หัวเราะไปบางทีก็เครียด
ครับแต่ว่าผมคิดหลักว่า
หัวเราะก็ตายเครียดก็ตาย
อ๋อมีค่าเท่ากัน หัวเราะก็ตาย ใช่
เครียดก็ตาย ใช่แล้วหัวเราะนะ
มันคือสนุกใช่ไหมพ่อบอกไว้ผมก็ยังหัวเราะต่อ
ใครจะไปเชื่อว่าคุณคำรณเนี่ย
ชื่อเสียงก็มีอยู่วงการโทรทัศน์เนี่ย
มานานเหลือเกินแต่มันเหลือแต่ชื่อเสียง
เงินหายไปไหนหมดฮะ ผมเป็นคนดัง
แต่ตังค์ไม่มี คำว่าตังค์ไม่มีมันไม่มีขนาดไหนฮะ
ไม่มีขนาดไหนเหมือนอย่างที่บอกไปว่า
เมื่อตังค์ไม่มีเนี่ยคือผมผมก็ เอาเงิน

เงินที่เราจะต้องไป ใช้ เอาไป ทำอะไรหมดทั้งจริงแล้ว
เงินโอ้โหเมื่อก่อนหาได้เดือนเป็นล้าน เอาไปทำอะไรหมด

จากเราเคยได้ค่าผลิตแล้วแล้วเราไม่ได้ไง
พอเราไม่ได้ปั๊บ เราต้องหาโฆษณาเอง
พอหาโฆษณาเองเราไม่มีไง
ไม่มีหาไม่ได้เราไม่เก่ง
ก็เลยต้องไปเอาเงินจากอนาคตเอามาใช้มาหมุนเวียนใช่
ใช่คือคือเราเนี่ยสำรองตัวเองอยู่แล้วว่า
เราจะต้องมีเงินอยู่ข้างหลังเราก้อนหนึ่ง
ถ้าเราแก่ชะลาไปหรืออะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าณวันนี้พอเงินปัจจุบันมันหมดไป
ตามภาวะความเป็นไปของเศรษฐกิจเนี่ยนะ

ผมเนี่ยพยายามมองการออมตลอดเวลา
ซื้อซื้อเอามาใส่วันละเส้น
ละเส้นเจ็ดวันเจ็ดเส้นแต่เส้นละสลึง
แต่ทุกทุกเส้นเนี่ยมันเป็นนอนโรงจำนำหมด แต่ว่าเมื่อวันวันไม่มีเราก็ใส่ใส่เชือกล่มได้ เอาไปเอาไปไป
แต่พอพอมีมีขึ้นมานิดนึงเนี่ย เราก็เอาออกมา วันนี้เรามองไปถึงขั้นว่าที่ดินที่นครนายกประมาณสัก
เกือบหกไร่เนี่ย ควรจะหาใครสักคนหนึ่งที่เขาเห็นว่า
เราแค่เอาทุนทุนมา คือเอาเอาที่ดินไปแล้วขอผมขอทุนมาเพื่อเพื่อใช้ให้คล่องตัว

ประมาณนั้นคนเราเนี่ยผมเข้าใจนะ ยิ่ง ผมอยู่กับชาวบ้านจนๆน่ะ
ผมเข้าใจเวลาเขาไม่มีมันแค่ไหนอย่างไรและทำไมเขาจะต้องไปเป็นอาชญากร เขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เวลาเราไม่มีเนี่ยนอนฝันเลยนะ นอนฝันว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงบางทีนอนเอ๊ะแล้วมันจะมีเงินมาจากไหนยังไงเนี่ย
คือทางตันอะ มันทางตันหาหาทางไม่ได้อะ เดือนบางเดือนที่บอกไม่มีตังค์สักบาทเลย เหมือนใช่ ใช่
มันมีแต่เอาไปใช้ดั่งใจต้องการไม่ได้เพราะต้องเก็บต้องสำรองไว้บ้าง ยืมไหม หยิบยืม
มีครูผมสอนไว้สองอย่างว่า อย่าเสียเรื่อง ผู้หญิงอย่าเสียเรื่องเงิน
เพราะฉะนั้นเงินจะมีหรือไม่มีเนี่ยผมจะต้องไม่ทำร้ายตัวเอง ทุกวันนี้ไม่มีรถ
ทุกวันนี้เราใช้รถบริษัท ไม่มีและบางทีผมก็ใช้วิธีว่า รถส่วนตัวไม่มี
ไปหารถจากบริษัทน่ะมาวิ่งโฆษณาให้เขา เนี่ย เราทำอย่างนี้ เพื่อเพื่อให้ให้มันอยู่รอด
ใช่ ท่านผู้ชมฮะคุณคำรณเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นพิธีกรที่ได้ลงพื้นที่เราเชื่อว่า
ทุกจังหวัดคุณเคยไปมาครบหมดแล้วเนาะ คุณจำได้ไหมฮะ ครบหมดแล้วครับ
คำถามหนึ่งที่คนมักจะถามกันตลอดเวลาไหนล่ะพญานาคไหนล่ะพญานาค
แต่คุณคำรณ คุณบอกคุณเนี่ยแหละเคยเห็นพญานาคตัวเป็นๆกับผม
เห็นแต่ผมไม่เชื่อว่านั่นคือพญานาค เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับมูไนท์ฮะ
อาจารย์คนนี้เป็นคนบอกว่าคุณต้องรับพญานาค ใช่อาจารย์อาจารย์บอกงี้นะ
ว่าผมไปเห็นพญานาคมาเนี่ย แต่ผมไม่เชื่อไงผมเห็นน้ำมันยกตัวขึ้น
สูงแค่ไหนฮะ ขนาดตึกไม่ต่ำกว่า สองสาม ชั้น โอ้
นี่นะฮะที่วงกลมแดงนี่คุณผู้ชม อ่านิดเดียวแต่ถามว่า
ผมเห็นไหมว่าใต้น้ำเป็นอะไร เห็นไหมไม่เห็น
เด็กผู้หญิงพูดว่าพญานาคเพิ่นอารมณ์ศิลป์ เพิ่นไม่ขึ้นหรอก
คนเราใจร้อนให้ท่องพุทธโธเอา แล้วเด็กคนนั้นก็หายไป